คุณผู้ชมคะเด็กเนี่ยเวลาที่เขาเห็นผู้ใหญ่ทำอะไร
บางทีเขาจะเรียนแบบแล้วเราต้องสอนต้องถ่ายทอดให้เขาฟังด้วยนะ
บางอย่างมันเรียนแบบมันอาจจะเป็นอันตราย
อย่างเด็กกลุ่มนี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อายุสิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่เห็นผู้ใหญ่เอาลวดมาขึงเป็นคอกวัว
แล้วมันจะมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าถูกไหม
เด็กก็เลยทำตามแต่คราวนี้เด็กเอาลวดไปต่อกับไฟ
แล้วอยู่กันเองสามคนปรากฏว่าทั้งสามคนถูกไฟช็อตนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามไปช่วยเหลือดูภาพตอนจังหวะช่วยเหลือตอนนี้หน่อยค่ะ
คุณผู้ชมโอ้โหอาสาสมัครมูลนิธิพิทักการ

ยื้อชีวิตเด็กสามคน
พ่อแม่ของเด็กเนี่ยแล้วก็ญาติของเด็กก็มาแบบอยู่ตรงนี้นะฮะ ใช่
ห่มร้องไห้เลยว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกหลานของพวกเขานะ
ค่ะแล้วเด็กทั้งสามคนนี้
มีเด็กชายชัยอายุสิบเอ็ดปีเด็กหญิงปลาอายุสิบสองปี
แล้วก็เด็กชายนนท์อายุสิบสี่ปี
น้องสามคนถูกไฟช็อตจนหมดสติ

เนี่ยแล้วเสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยเป็นเสียงพ่อแม่ของน้องแล้วก็ญาติญาติ
ทีนี้พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจอยู่นานค่ะ

ต้องรีบนำร่างของเด็กส่งโรงพยาบาลก่อน
แต่น้องทั้งสามคนก็เสียชีวิตนะคะ
สภาพศพของเด็กหญิงวัยสิบสองปีกับเด็กชายวัยสิบสี่ปีเนี่ย
มีรอยไหม้ที่กลางฝ่ามือแล้วก็ที่ขาทั้งสองข้าง
ส่วนเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีไม่มีรอยไหม้
แล้วมันเป็นเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นที่บ้านเลยคุณผู้ชม
ที่ตำบลท่าเสาอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี

ทีนี้ไปถามแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
แม่ก็เล่าให้ฟังว่าสามคนนี้ เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แล้วเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
คือลูกเขาก็มีความพยายามแล้วแหละ
จะเอาลวดไปต่อกับสายไฟคือทำเป็นรั้ว
เหมือนกับรั้วไฟฟ้าคอกวัวเรียนแบบผู้ใหญ่
รอบนั้นเคยทำมาแล้วนะแม่มาเห็นทันก่อน
แม่ก็แบบทำอะไรลูกไม่ได้อย่าเล่นแบบนี้แบบนี้มันอันตราย
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เขาทำกันตรงนี้ไอ้ขึงลวดขึงอะไรมันอันตราย
รอบแรกห้ามลูกได้ไงเอาเด็กก็อะ
มีผู้ใหญ่มาเตือนเด็กก็เลิกไม่เล่นกัน

เด็กสามคน๑๑ สิบสองแล้วก็สิบสี่ปีอยู่กันลำพังค่ะ
ก็น่าจะพยายามขึงลวดต่อสายไฟเพื่อทำรั้วไฟฟ้าอีก
คราวนี้พลาดท่าค่ะคุณผู้ชม
กระแสไฟมันไหลเข้ามาน้องก็ไปจับที่ลวด
ก็ถูกไฟช็อตเสียชีวิตตำรวจสันนิษฐานนะคะ
ระหว่างที่น้องๆทั้งสามคนช่วยกันต่อสายไฟเข้ากับลวดเนี่ย
น้องวัยสิบสองผู้หญิงกับน้องผู้ชายวัยสิบสี่เนี่ยน่าจะพลาด
ไปจับโดนเส้นลวดพอโดนไฟช็อต
แล้วเด็กชายตัวเล็กเลยสิบเอ็ดปีก็พยายามที่จะช่วย
แต่ก็ถูกไฟช็อตเพราะว่าสภาพตอนที่
ญาติไปเจอเนี่ยเขาบอกว่าเด็กสามคนกอดกันอยู่เลยนะ